คุณผู้ชมคะเอาเหตุการณ์นี้แล้วคลิปนี้ซึ่งพ่อแม่เนี่ยเขาเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในโซเชียลเอง

เตือนภัยเตือนใจหนูน้อยคนนึงไม่มีอะไรหรอกปกติขี่จักรยานทุกวันอยู่ในบ้าน

วันนั้นเปิดประตูรั้วออกไปเองแล้วเจอกับรถตู้ที่กำลังมาลองดูค่ะ
เลิกเล่นต่อไปนี้เลิกเล่นจักรยาน

คุณยิ่งกว่าใจหายใจคว่ำนะคือคนเป็นพ่อเป็นแม่นี่คงแทบจะเป็นลมล้มลงไปได้เลยนะคะ
ปรากฏน้องเนี่ยรอดปลอดภัยคุณดูภาพอีกสักทีแล้วเดี๋ยวให้สังเกตเนินหน้าบ้านด้วย

นี่ออกมาจากรั้วบ้านแล้วตรงบ้านมันเป็นสโลปเป็นทางเนินใช่ไหมคุณ
ทางลาดเออทางลาดเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเพิ่มความแรงของจักรยานให้มันไหลลง
แล้วโชคดีที่คนขับรถตู้เบรกทันค่ะ
โอ้น้องรอดแบบบุดหวิดจริงนะคะแล้วคุณแม่เนี่ยเอาคลิปนี้ไปโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก
เตือนภัยด้วยข้อความว่าความสนของพี่ก้าโชคดีที่แต้มบุญที่พ่อแม่สะสมให้ไว้
เอามาเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์ผู้สื่อข่าวของเรานะคะไปคุยกับคุณแม่มาหน่อย
อยู่ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะคุณแม่กันกนิษฐ์นะ
บอกแบบนี้เหตุการณ์นะคุณนักข่าวเกิดช่วงเย็นของ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
ตอนนั้นคนที่บ้านไม่ใช่ว่าไม่ดูแลลูกนะแต่กำลังวุ่นกับการเตรียมงานศพญาติกันอยู่
น้องเนี่ยอยู่ในบ้านลูกชายปั่นจักรยานเล่นแล้วจริงแล้วประตูรั้วก็ปิดไว้
แต่ความสนของลูกแอบไปเปิดประตูรั้วเองแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์นั่นแหละออกจากตัวบ้าน
ทีนี้ความที่มันเป็นเนินมันก็เลยเพิ่มความเร็วเข้าไปอีกโชคดีคนขับเนี่ยเบรกทัน
พอหลังเกิดเหตุคุณแม่บอกให้ลูกชายไปขอโทษพี่คนขับรถตู้มาด้วยนะเพราะเป็นความประมาท
ก็เลยสอบถามว่าทำไมทำอย่างนี้น้องก็ตอบแบบซื่อง่ายแบบเด็กบอกว่าอยากลองขี่รถลงเนิน
คุณแม่เลยบอกโอ้โหนี่เอามาเตือนใจเป็นอุทาหรณ์นะคะว่าใครที่มีลูกเล็กไม่ควรคลาดสายตาเป็นอันขาด
อย่าแค่ปิดล็อกเลยค่ะล็อกรั้วเลยค่ะคุณแม่บอก